สวัสดีครับ ผมแบงค์พานุวัฒน์ผมไม่ได้แค่ชอบรถ แต่ผมเป็นคนที่รักรถ ทุกวินาทีมีปัญหาที่คาดไม่ถึง รถของผมก็เช่นกัน ต้องรับมือกับสภาพอากาศที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา แต่แทนที่จะมานั่งกังวลใจ ผมได้รู้จักกับ

ถูกออกแบบให้พกพาง่าย ดีไซน์สวยงาม
ได้รับมาตรฐานการันตีจากสหรัฐอเมริกา
เป็นอันดับหนึ่งใน product ที่คนรักรถต้องมี
แล้วความแตกต่างกับแบรนด์อื่นๆล่ะคะ
เออเรื่องความแตกต่างนี่คือทั้งโครงสร้างนี่คือแตกต่างแน่นอนอยู่แล้ว
เวลาเจอลมแรงๆหรือฝนหนักๆมันจะมีความ balance หรือความคงทนที่มากกว่า
และก็มีการออกแบบทั้งเรื่องป้องกันแรงลมที่มีการทำผ้าใบเป็นสอง layer ด้วย
เรื่องลมแรงๆหรือฝนหนักๆนี่ไม่ต้องห่วงเลย
และตัวร่มก็มีสายนิรภัยป้องกันการโจรกรรมด้วย
ตัวสายนี่คือภายในจะมีสลิงสองเส้นเลย การตัดนี่คือค่อนข้างจะยากพอสมควรเลย ค่ะ
ทีนี้พอพูดอย่างนี้ดูแข็งแรงวัสดุมันหนักไหมคะ
วัสดุตัวโครงสร้างออกแบบแล้วก็ผลิตมาจากไฟเบอร์กลาสเลย
น้ำหนักประมาณ ห้าจุดห้าถึงหก กิโลแล้วแต่รุ่น
แสดงว่าผู้หญิงอย่างพิชชี่ สามารถ ทำได้เองไม่ต้อง พึ่งใครกางได้แน่นอนนะครับ แน่นอนเลย
ไม่ต้องพึ่งใครเลย ตัวคนเดียวนี่คือกางไม่ถึงนาทีแน่นอน
ตอนกลางนี่คือคุณพิชชี่ให้จับตัวร่มวางบนหลังคาก่อน
จะมีคันโยกลงติดตั้งเป็นสุญญากาศ แล้วก็กดรีโมทกลางได้เลย
พอกดรีโมทกลางเป็น auto ปุ๊บ ก็จะมีสายคล้องคล้องทุกมุม
เวลาลมแรงๆหรือฝนหนักๆมาแค่นี้เองครับ
คือแสดงว่าพิชชี่เนี่ยสามารถพกไปไหนได้
แน่นอนเลยนะครับพกติดรถสามารถกางไปไหนก็ได้
ทั้งที่บ้านแล้วก็ที่ทำงาน อันนี้คือตอบโจทย์แน่นอนนะครับ
ป้องกันได้ทุกอย่างเลย ทั้งแดดลมแรงๆฝนหนักๆนะครับ ค่ะ
ยางไม้ขี้นกกิ่งไม้อันนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ

ทีนี้เอาไปวางบนรถวางบนรถเลยถูกไหมหลังคารถ

มันจะมีปัญหาเรื่องทำให้รถเป็นรอยไหมคะ
ไม่เป็นรอยแน่นอน เพราะว่าการติดตั้งเป็นระบบสุญญากาศนะครับ
เป็นแผ่นยางนะครับ ก็คือไม่มีการเจาะน็อตหรือว่าเจาะรูใดเลยนะครับ
แล้วก็ตัวร่มทั้งหมด สิบหก จุดมีการติดตั้งยางชนิดนิ่มอยู่แล้ว
ถ้าลมแรงๆกดตัวร่มจนสัมผัสตัวรถก็จะมียางรองรับไว้ก่อนอยู่แล้ว
ยังไงก็ไม่เกิดรอยแน่นอน รอยขนแมวก็ไม่เกิดแน่นอนเลยครับ
เห็นบอกว่ามันมีปลั๊กอะไรสำหรับเวลา
ตัว แป๊กอันนี้คือออกแบบมาเพื่อที่ว่าเจอพวกลมกันโชกแรงๆนะครับลมแรงมา
พวกลมระดับพวกหลังคาบ้านเปิดได้เลยนะครับ
ตัวร่มก็จะเปิดเหมือนกัน ที่เปิดเพื่อ save โครงสร้างตัวเอง

พอรวมตัวกบปุ๊บเราก็กลับมาติดแป๊กแล้วก็ใช้งานได้เหมือนเดิมเลย
มันมีสีให้เลือกไหมเพราะอย่างเป็นถ้าผู้หญิงเนี่ยเราอยากได้สีนั้นสี นี้อะไรเงี้ยอ่า ครับผม

เพราะเวลากางตัวร่มปุ๊บจะมีระยะห่างระหว่างตัวร่มกับตัวรถอยู่แล้ว

เพลง
เอาตัวเขามาพิชิน

แล้วถ้าเกิดว่าอยากจะเห็นของจริงก่อน
ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อมีที่ไหนบ้างคะ?
สามารถพบกับเราได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำเลยนะครับ
ก็คือไปดูของจริงก่อนได้ก่อนจะตัดสินใจซื้อ

ถ้ามีรถ ไม่ต้องมีร่มรถยนต์ก็ได้

โปรดติดตามตอนต่อไป